มาทางฝั่งนี้ดีกว่ากรี๊ดมากคุณผู้ชม

พาไปดูบรรยากาศงานแฟนมิติ้งของนักแสดงจีน

โอ้โหดังเพราะว่านักแสดงหล่อค่ะคุณผู้ชม

เสี่ยวจ้านนะคะขออภัยค่ะ

ดังมากคุณผู้ชมที่จีนเนี่ยหูแฟนคลับแน่นจริงค่ะ

มีกิจกรรมแฟนคลับกรี๊ดกราดโอ้โห

ที่สำคัญเขาบริจาคเงินช่วยน้ำท่วมด้วยนะ
ถือได้ว่าเป็นการปิดฉากความประทับใจแบบสุดไปเลยล่ะค่ะ